ตอนนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับมีคำสั่งนะฮะ
ห้ามขายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์สุราเบียอะไรต่างเนี่ย
ถึงสามสิบเมษายน นะทั้งขายปลีกขายส่ง ใช่ค่ะ
ก็เพื่อป้องกันการไปมั่วสุมชุมนุมแล้วก็แพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
นี่ถือว่าผิดพรกรฉุกเฉินนะฮะผิดกฎหมายควบคุมโรคด้วยนะครับ
แต่วันนี้ครับเที่ยงห้าสิบนาทีที่จังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะไปจัดการร้านค้าร้านหนึ่ง
ลักลอบขายเหล้าให้กับลูกค้านี่ฮะในภาพจะเห็นชายเสื้อฟ้าสองคนนะครับ
คนหลังถือกล่องนะในกล่องเนี่ยมีเหล้าอยู่สิบสองขวด
ซื้อมาจากร้านแสงทองสโตสองนะฮะ

เสื้อฟ้านะคนหนึ่งอยู่ใกล้รถแล้วอีกคนเนี่ยถือกล่องมา
มีเหล้าสิบสองขวดในกล่องนะครับ
ชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วของจังหวัดชนบุรีนะครับ
นำโดยพันจ่าเอกชยพลรัตนวิสุทธิกุลป้องกันจังหวัดชลบุรีแล้วก็ทหารกอรมนจังหวัดชลบุรีแสดงตัวเข้าจับกุมทันทีเพราะว่าเขามาดักรออยู่แล้วค่ะ
ร้านนี้อยู่บนถนนอบตเสม็ดตะบนเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
เจ้าของร้านสารภาพว่าลักลอบขายเหล้าให้กับลูกค้าจริง
ปกติจะขายให้กับลูกค้าที่รู้จักเท่านั้น
เจ้าหน้าที่มายังไงเนี่ยนี่ปกติขายกับลูกค้าที่รู้จักเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ก็ยึดของกลางเอาไว้นะครับแล้วก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีนะฮะ
การจับกลุ่มนี้นะคะคือมีพลเมืองดีร้องเรียนค่ะ
ร้องเรียนไปที่เว็บไซต์ของจังหวัดชนบุรี
แล้วก็พอได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่เขาเลยไปสังเกตการณ์ก่อนนะคะ
แล้วเห็นว่ามีคนเดินเข้าเดินออกบ่อยแล้วมันผิดสังเกต
แล้วก็ถือเป็นรังเป็นอะไรออกมาอย่างนี้ไงฮะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอไปจับก็เป็นการลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริง
ซึ่งถือเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชนบุรี
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลจนถึงสามสิบเมษายนนะคะ
มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะคนที่ฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งสองฝ่ายนะฮะทั้งคนซื้อคนขายนะครับ
โทษไม่ได้เบานะ โอ้โหเพราะฉะนั้นไม่คุ้มเลยนะ
สำหรับคนที่แบบอยากดื่มเหล้าเหลือเกินแล้วก็ไปแอบซื้อ
หรือคนที่แบบขายไม่ได้แต่อยากได้รายได้เอามาแอบซื้อก็ขายให้เนี่ย